อาชีพเกษตรกรนะคะต้องพึ่งพาฝนฟ้าอากาศ
ไม่ว่าฝนจะตกหนักหรือแดดออกนะคะ
เกษตรกรยังคงต้องทำงานค่ะ

คือการรักษาสุขภาพของตนเองค่ะ
อย่าลืมเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราไปตรวจสอบ

เพราะฉะนั้นเกษตรกรต้องหมั่นดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรงกันทุกคนนะคะ
ระวังศัตรูจำพวกสัตว์มีพิษและแมลงค่ะ
ส่วนภาคอีสานมีฝนตกชุกเช่นเดียวกันค่ะ

เกษตรกรต้องมาดูแลสุขภาพหมั่นกำจัดวัชพืชกันด้วยค่ะ
ในขณะที่ภาคกลางเกษตรกรระวังศัตรูพืชจำพวกหนอน
ผู้เลี้ยงสัตว์ควรเสริมคันบ่อให้สูงขึ้นค่ะ

ฝนตกชุกระวังพืชจากเชื้อราค่ะ
ไม่ควรกองเปลือกผลไม้ไว้ในสวนเพราะอาจจะเน่าได้ค่ะ
ส่วนภาคใต้ระวังโรคพืชจากเชื้อรา

ถือว่าเป็นที่พูดถึงกันมากนะคะ

คือภาพของดาวหางหลังจากที่ถ่ายกันในหลายมุมโลกนะคะ
ดาวหางดวงนี้ค่ะโคจรไปรอบโลก
ซึ่งในแต่ละมุมก็เห็นได้ในระยะเวลาที่ต่างกันนะคะ

จะเห็นชัดที่สุดในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมค่ะ
ถ้าพลาดเนี่ยอาจจะเสียดายได้นะคะ

ก็ใช้เวลากว่า เจ็ดพัน ปีเลยทีเดียวค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ